สำหรับพี่ถั่วแระเชิญยิ้มหลายคนถ้าพูดถึงถั่วแระเชิญยิ้ม
ต้องนึกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขามาพร้อมกับผ้าโพกหัวถูกไหม
ตาโตมีหนวดมีเคราวแต่ว่าล่าสุดค่ะเขายอมสละทิ้ง
ละทิ้งความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่เขามีหนวดเนี่ย
มานานกว่าสามสิบปีคือเขาโกนเคราวตรงนี้ทิ้งไปเลย
หน้าไม่ชินเลยอะ เพราะว่าเขามีความตั้งใจคุณ
ที่จะถือศีลแปดเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองนะคะรวมถึงทำบุญ
ในวันคล้ายวันเกิดอายุครบหกสิบสี่ปี
เผลอแป๊บเดียวหกสิบกว่าแล้วนะ พี่ถั่วแระ เออดูพี่ถั่วแระเล่นตลกมันตั้งแต่เด็ก
เลยเนอะใช่วันเกิดเขาก็เมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อสิบสามมกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะแต่ว่าตลกชื่อดังเขาบอกว่า
หลังจากผ่านพ้นพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าแล้ว
ก็อาจจะกลับมาไว้หนวดไว้คราวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปถือบวชกับเพื่อน ก็คือบวชพราม
ในเมื่อเพื่อนเขาโกนหัวได้ สละผมได้ก็เลยอยากจะเอาออกมั่ง
เพื่อให้ถวายเป็นความจงรักภักดีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โกนในครั้งนี้ก็คือเป็นวันเกิดด้วยไม่ได้เสียดายเลย
เพราะใจเราต้องการจะถวายกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการเสียดายคงไม่เกิดกับเราแน่นอน
ทำเรื่องราวของพระองค์ท่านให้เรียบร้อยก่อนอาจจะกลับมาไว้ใหม่ก็ได้